การแข่งขันเรือยาวประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อย
เริ่มแข่งขันในหลายพื้นที่
ซึ่งจะวัดคะแนนนะครับในการภาคสนามจริง

ติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
อุบลราชธานี นอกจากจะได้ลุ้นว่าเรือลำไหนพุ่งพรวดเข้าเส้นชัยก่อนกันแล้ว
แฟนเรือยาวยังได้มาลุ้นการดวนไมค์ของนักภาค
จิ๋วที่ดวนกันแบบไฟแลบค่ะ
เด็กชายธีรยุทธ์มุสิกสาร นายณัฐดนัยนาคชัยวัฒนา
นายบัณฑิตรัศมีและนายนัทวัฒน์ภูนุภา
สี่หนุ่มผู้ท้าชิงตำแหน่งสุดยอดนักภาคเรือยาว
ตามโครงการนักภาคเรือยาวรุ่นจิ๋ว
น้องไก่เด็กชายธิรยุทธ์อายุสิบเอ็ดปี
เด็กสุดในนี้พูดน้อยใบหน้านิ่ง
แต่ถ้าจับไมค์เปลี่ยนไปทันที

ขับร้องลิเกสรุปผลการแข่งขันแต่ละคู่ เรือมันสูสีกันเนี่ยเวลาจะตัดสินอะมันต้องใช้แบบ คอมพิวเตอร์แบบนี้แล้วก็มันเป็นเวลารอนานใช่ไหมครับก็เลยแต่งลิเกเพื่อให้คนดูเนี่ยมีอรรถรสว่าจะรอฟังว่าเรือ
อาจารย์บุญรอดเมคาครับที่เขาเล่นลิเกเก่งๆกันนะครับก็เขาเวลาเขา พากเรือเนี่ยเขาต้องมีลิเกอยู่แล้วผมก็เลยชอบแล้วก็รัก แล้วผมก็เลยมาศึกษาดูว่า
การเล่นลิเกยังไงแต่ก็ยังไม่เก่งครับ
แต่จะ ทำให้ดีที่สุดครับต่อไปครับ
นักภาคทั้งสี่คนยังมีลุ้นจากการเก็บคะแนน

ช่วงสุดสัปดาห์นี้ณจังหวัดนครราชศรี
มาเดือนพฤศจิกายนนี้จึงจะรู้ผล
ว่าใครคว้าตำแหน่งสุดยอดนักภาคเรือยาวรุ่นจิ๋วประจำปี สองพัน
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน